สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองมารายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำนานร้านเด็ดร้านดังแห่งย่าน
จุฬาซอยสิบแปดตรงนี้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเกาเหลาสามหมูขาหมูร้อยอาจารย์
ขายมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ว่าแต่ว่า เข้าไปในนี้ร้านอยู่ตรงไหนอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามพี่ตุ๊กตุ๊กเขาน่าจะรู้ตามมาค่ะคุณพี่ค่ะ ครับ
จากร้านเกาเหลาที่เป็นต้นตำรับของที่นี่ไหมที่เขาขายมายี่สิบห้าปีอะ
รู้ครับผม ได้เลยครับ พาหนูไปเลยนะ โอเคไปเลยพี่
มาย่านจุฬาก็ต้องมานั่งตุ๊กตุ๊กเที่ยวชิมของอร่อยอร่อยแต่ถ้ามาจุฬาซอยสิบแปดต้องที่นี่เลยครับ
ต้นตำรับเจ้าเก่าเจ้าแรกต้องเกาเหลาสามหมูขาหมูร้อยอาจารย์
เจ้าของร้านคือเฮียพงแต่เส้นทางชีวิตของเฮียพงเนี่ยครับ
เรียกว่าพลิกผันสุดจากอดีตช่างประปาโดนพิษเศรษฐกิจจนล้ม
ให้ต้องมาขายเกาเหลาข้างทางและเติบโตจนมีวันนี้
วันนี้น้องใบตองเลยขอพาพวกเรามาเปิดเส้นทางความรวยกันที่นี่เลยครับ
เกาเหลาสาหมูขาหมูร้อยอาจารย์ เดี๋ยวเข้าไปหาเฮียพงกันหน่อย
เจ้าของร้านไม่รู้ก็แกทำอะไรอยู่สับหมูอยู่เปล่า
น้องคะ เฮียพงอยู่ไหมคะ ค่ะ

ฮะ ฮะ เออเฮียโพ
เฮียคะเฮียพงศ์ อ๋อ

ไปอยู่หลังร้านทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำปลาปลาหลังบ้านพอดีก๊อกเสียครับสวัสดีครับ
บ
ทำไมไปซ่อมท่อคะไม่ขายแล้วเหรอคะ อ๋อ
เดิมทีผมก็ทำปลาปลาอยู่แล้วครับ
แต่ ก่อนนะเหรอ ทีนี้พอดีตะก่อนทำอยู่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มาทำเป็นพวกอาหารแล้วฮะ

เส้นทางในการขายอาหารเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว

ปีแล้วครับ ครับยี่สิบห้าปี แต่ไม่ต้องงงมากเลยชื่อ
เกาเหลาสามหมูขาหมูร้อยอาจารย์
มีที่มาที่ไปยังไงคะชื่อร้านครับ
เกาเหลาสามหมูก็คือมันจะมีหมูชิ้นหมูกรอบหมูสับเราครับ

ครับสำหรับคนที่ไม่ทานเครื่องใน

ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเรียกเป็นร้านสามหมูสามหมู
เราก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เลยเอาเป็นร้านเกาเหลาสามหมู
ที่ลูกค้าเขา เรียก กัน จะได้จำง่ายตามที่ ลูกค้า เรียกกันครับ
ขาหมูร้อยอาจารย์นี่คือยังไงคะ

แต่ทีนี้ลูกค้าเขาก็เรียกร้องว่า
ขายเกาเหลาก็น่าจะมีข้าวขาหมูขายร่วมกัน
ผมก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมา อืม

ก็มีคนมาสอนบ้างพ่อค้าที่เคยขายขาหมู
ร้านดังๆบ้างก็มาสอนเรา
เพราะเขาสงสารบางทีมาทานเกาเหลาก็ชอบ
อะไรมาแนะนำตรงนี้บ้าง เสริมนี่บ้างแล้วก็
แปลว่าอาจารย์ที่มาสอนนี่เขาเรียกว่าเป็นลูกค้า

สวยสวย นี่
สุดยอดอันนี้คือขาหมูร้อยอาจารย์นะคะ
ร้านเปิดมา ยี่สิบห้า ปี
ตอนนี้มีเมนูเด็ดอะไรบ้าง
ก็มีเกาเหลาเลือดหมู

มาว่ารายได้ต่อวันประมาณประมาณ

ขายดีมากสับทั้งวันทั้งหมูขาหมูหมูกรอบบางวันสับนิ้วไปด้วยเลย

อุบัติเหตุเพราะว่าตอนนั้นลูกน้องกลับบ้านกันหมดครับ
คนก็เข้ามาทานกันเยอะ ค่ะ
เราต้องรีบๆให้ทันกับลูกค้าเพราะไม่อยากให้ลูกค้ารอนาน อ่า
ก็เลยสับไวไปหน่อยก็เลยสับเข้านิ้วตัวเอง

หลังนี้เลยไม่ค่อยกล้าจะสับเท่าไหร่ละ
เฮียพงขายดีจะสับเข้านิ้วตัวเองขนาดนี้เนี่ย
แบ่งงานให้ลูกน้องช่วยสับก็ได้นะครับ
เอาเวลาไปนับเงินใส่กระปุกออมสินดีกว่าจ้า
อะเฮียค่ะ ในย่านเนี้ยเกาเหลาร้านอะไรต่างๆเนี่ย
ก็เยอะแยะไปหมดเนอะทำไมร้านเฮียถึงโด่งดัง
แล้วมีลูกค้าติดมาจนถึงทุกวันนี้
เพราะว่าหนึ่งเรา บริการลูกค้าอันดับแรก
ก็คือการบริการทุก อย่างที่ลูกค้าต้องการ ค่ะ

ใช่ไหม เฮียตื่นกี่ ไม่แพงเกินไปครับ
ผมตื่นประมาณตีห้ากว่าครับล้างของต้มของ จนเสร็จ
เอาขึ้นมาเรียบร้อยพร้อมที่จะขาย ผม อืม

บ่ายก็ได้ไปพักสักงีบหนึ่งสองสามชั่วโมง แล้วเปิดร้าน
เปิดร้านตั้งแต่สิบเอ็ดโมงก่อนเที่ยง
ถึงประมาณสามทุ่มครึ่งครับ

ทุกขั้นตอนนะคะอย่างนี้
แม่อยากจะไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านเฮีย
แล้วว่าทำไมถึงอยู่มาได้ยี่สิบห้าปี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

อาคารพาณิชย์ช่วงนั้นพอดีเศรษฐกิจก็ดีอยู่ฮะ แล้วก็ มีลูกน้องเจ็ดแปดคน ค่ะอ๋อยัง ดีอยู่ รายได้รายได้
รายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณก็แสนสองแสนทีนี้ช่วงนั้นพอดียุคเศรษฐกิจไม่ดีประมาณปี๔๐หรือ๓ปี๓๙เนี่ยฟองสบู่แตก
ช่วงนั้นผู้รับเหมาไม่ได้จ่ายไม่ได้ให้เราคือขาดใจ เงินเราก็ต้องใช้ลูกน้องบ้างจ่ายของบ้างอะไรบ้างจนนานๆเข้า

ตอนนั้นก็มีบ้าน ก็มีรถ บ้านรถ
แล้วก็มีพวกแหวนมั่นของแฟน
ครับพวก ทองที่เรา เคยแต่งงานเก็บกันมา เหรอฮะ
สินสอด สินสอดพวกนี้ผมขายจนหมด

พิษเศรษฐกิจทำให้เฮียพงตัดสินใจขายทุกอย่างทิ้ง
แม้กระทั่งแหวนเพชรของภรรยา

ภรรยาคู่ชีวิตที่คอยให้กำลังใจ
และเป็นผู้เสียสละแม้ในวันที่เฮียพงล้ม
เพื่อประคับประคองครอบครัวให้เดินต่อได้นั่นเองล่ะครับ
เฮียเขาต้องมาบอกแม่ว่าจำเป็นจะต้องเอาแหวนมั่นอะ
ขายอะจำจำเหตุการณ์ได้ไหมเล่าให้หนูฟัง
จำได้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกจะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย ตอนนั้นก็คือไม่มีเงินทุนในการสร้างตัว
เลยแล้วทำยังไงอะ พี่สาวแฟนก็มีเขียงหมูอยู่ทางบางเขนใช่ไหมฮะ
เขาก็เลยแนะว่ามาขายต้มเลือดหมูดีไหม ค่ะ
จริงเราก็ทำต้มเลือด หมูไม่เป็นทุน เราก็ไม่มีใช่ไหมฮะ ไม่เป็นค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นด้วย ไม่เป็นก็พี่สาวแฟนก็สอนเรา
เราก็เลยคุยกับแฟนว่าเอาไหมลองวัดดวงเราไปขายกัน
ทีนี้เราก็ได้เพื่อนที่ดี ใช่ไหมเพื่อนที่ผมอาศัยเขาอยู่เขาขายขนมหวาน ค่ะ
เย็นถึงประมาณตีหนึ่งเขาเก็บร้านผมก็ลงต่อกับเขาตีสอง
ก็คือพอเขาปิดร้านเราขายต่อตอนนั้นก็คือขายกลางคืนนะคะ
ใช่ครับ ขายถึงประมาณสิบโมงเช้า
วันแรกที่ขายแม่การบอกว่าเจ็ดร้อยบาท
ถูกต้องครับ ตั้งแต่ตีสองขายถึงสิบโมงเช้านี้ได้อยู่ หก เจ็ดร้อยบาท แล้ว โห เจ็ดร้อย
ผมก็เริ่มท้อท้อช่วงนั้นพอดีกะว่าจะเลิก
แต่แฟนก็ยังให้กำลังใจสู้อีกสักพักหนึ่งดูว่ายอดจะดีขึ้นไหม
คืนนั้นผมก็ไปบนบานกับองค์หลวงพ่อโสธร ที่บ้านผมจะมีบูชาอยู่ข้างบนห้องพระ
องค์บูชาที่บ้านอธิษฐานยังไงครับผม
ธิษฐานว่าหลวงพ่อโสธรผมจะไม่มีที่ทำมาหากินเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาจะใช้พื้นที่
ผมไม่รู้จะไปขายที่ไหนแล้ว แล้วผมลูกก็ยังเล็กอยู่ผมต้องเลี้ยงต้องใช้จ่าย
ขอให้ผมได้ที่ที่ดีๆวันรุ่งขึ้นมีคน มาบอกเลย ว่าร้านนี้เขาจะเซ้งให้เอาไหม เหรอคะ
เราจังหวะพอดีพอดีบอกหลวง พ่อ คืน เดียว ครับ ผม ครับผม แล้ว ผมก็ตัดสินใจกับแฟน ว่าเอาเลย คืน เดียวหลังจาก อธิษฐาน ไปอะเห รออุ้ยขนลุกเลย อะ จริง อืม
แล้วหลังจากที่ย้ายมาร้านที่สองอย่างนี้ค่ะขายดีขึ้นไหม
ขายดีขึ้นมากเลยครับ ครับจนมีเงินเก็บซื้อบ้านได้ ซื้อรถได้ คืนหนึ่งบางทีก็ขายได้วันหนึ่งก็สองสามหมื่นบาทขึ้น ไปสอง มากเลยเหรอคะ โ ห ค่ะ

ไม่ต้องไม่ได้มาคนเดียวนัดพี่สาวอีกคนนึงเธอบอกว่าอยากได้อาชีพเสริมเพราะช่วงนี้อะไรก็ไม่แน่นอน
พี่เป็กกี้ พี่เป็กกี้มายัง ค่ะคุณลูกค้า โอ๊ ยสวัสดีค่ะ สวัสดีอะไรฮะ อื อโอ๊ ย ค่ะคือ
มาทำไมคะเนี่ย

แล้วสูตรเสิร์ชเนี่ยโหมาก

ขั้นตอนแรกสูตรแรกที่ต้องทำคือ

เอามีดมาเอามีดมา มีดมาหั่นหมู

วัตถุดิบให้ใช้อย่างดี

แล้วก็อย่างที่สามก็คือหัวใจก็คือเครื่องเทศ

มีโป๊ยกั๊กมีอบเชย มี อบเชย
ลูกกระวาน แล้วก็ย่าหอม ค่ะ

เคี่ยวประมาณสี่ชั่วโมงครับ ค่ะ

แล้วคุณเป๊กขายแล้วรับรองขายดี
นี่ มาเปิดฝั่งตรงข้าม

ไปที่อื่นไม่ ว่า กัน ไม่ว่า กันเฮียสูตรก็ให้แล้วค่ะขอ
ทานฟรีด้วยได้ไหมคะ อ๋อวันนี้เหรอครับโอเคแล้ววันนี้ได้เลยเต็มที่ ประมาณยี่สิบอะค่ะ
ได้สูตรลับการทำขาหมูร้อยอาจารย์กันไปแล้ว

ต้องมาลิ้มรสความอร่อยของตำนาน
ร้านเกาเหลาสามหมูขาหมูร้อยอาจารย์กันแล้วล่ะครับ
วันนี้เฮียพงเขาก็จะเต็ม

ให้กับน้องใบตองเลยนะจ๊ะ

น้ำซุปนัวละมุนมาก

มีหมูกรอบหมูชิ้นแล้วก็

ติแบบดีมากมันมีความฉ่ำน้ำซุป ค่ะ

อันนี้ใส่ใจทำเองหมดทุกอย่าง เลือด
เลือดพิกัดนะฮะเหยร์เลือดเครื่องก็ทำมา

ก๋วยจั๊บน้ำข้นมันจะนิ่มแต่ของ

หมูที่เนื้อแห้งนะตรงเนี้ยตอบโจทย์ แล้วคนที่รักข้าว อ่าใช่
ขาหมูนะ คุณต้องมาที่นี่ หรือคนที่รู้สึกว่ากินข้าวขาหมู

อร่อย อร่อยมาก แล้วจริงๆ มันจะไม่หวานด้วยนะพี่เป๊ก บางร้านขาหมูเขาจะมีความหวานนำ เค็ม ครับครับครับ
เค็มใช่ครับ ใช่ครับ มันนัว เฮียคะอยากให้แชร์มุมมองแง่คิดของการดำเนินชีวิตหน่อย อ๋อคือผม
มองชีวิตเราคือ เราล้มแล้วเราต้องลุกขึ้นมาสู้

น้องใบตองเขาขอบคุณเฮียพงไปแล้วเนี่ยครับ
ก็ยังกินต่อแม่เอาเป็นว่าซื้อ
กลับบ้านไปทานต่อดีไหมล่ะครับ